ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้มาเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งนะครับ

เจอกันแบบนี้บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงสิบห้านาทีนะคะ

ครับผมว่าอย่ารอช้าเลยรีบอัปเดตกันดีกว่า
ข่าวด่วนข่าวด่วน นี่เลย
กรกตมีมติรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าแล้ว
ถูกต้องค่ะก็เรียกได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะว่า
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ดนั่นก็คือ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นั่นเอง
ประกาศรับรองไปนะคะแล้วเดี๋ยวทางกรุงเทพมหานคร
ก็จะมีการเตรียมพร้อมรับผู้ว่าพร้อมทั้งขานรับนโยบาย
ข้ออย่างเป็นทางการนะคะเดี๋ยวยังไงเรามารายงานให้ทราบกันนะคะ
ครับส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ตีกันอีกแล้ววัยรุ่นคำเมนต์กันในงานคอนเสิร์ต
งานนี้ไล่ตีกันชุนละมุน
สาวภาวะนุ่มบุกปีนเข้าบ้านกลางดึกแถมมาขู่ทำร้าย
แต่งานนี้บานปลายสุดท้ายจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ครับลืมเชิญชวนคุณผู้ชมให้ส่งข้อความไลน์มา
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้นะครับ

ให้กับนักเตะทีมชาติไทยถูกไหมคุณชนะ
นี่เราก็เลยใส่เสื้อยืดมาอวดเลยค่ะ
บาเรนวันนี้ไทยจะแต่งไม่ใช่แต่งนะเตะเตะ

จูด้งเป็นว่าส่งกำลังใจมาให้นักเตะทีมชาติไทยของเราเยอะ
แล้วก็รอติดตามชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกันค่ะ

เหตุมันเกิดที่งานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่ง
วัยรุ่นเขม่นกันก็ตีกันยับเลยล่ะครับ
โอ้โหนั่นเขาเชียร์บอลเหรอฮะ

ดูแล้วเนี่ยไล่ตีกันแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหม
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่นะครับ
เขาต้องมาควบคุมความสงบ
เพราะว่าตีกันมั่วตัวแบบนี้

คนละทิศคนละทางแล้ววิ่งหนีกันออกไปเนี่ย

เหตุมันเกิดเนี่ยที่ตลาดสุชาดาในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ภายในตลาดเขามีการจัดงานคอนเสิร์ต
แบบขายบัตรให้คนเข้าไปชมด้วยนะ
แล้วด้านนอกเขาก็ขายสินค้ากันไงครับ
แต่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าเข้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วยังไง
ไปเต้นแล้วไปชนกันมั้งหรือไม่ก็คำเหม็นกัน

คือในคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งตำรวจแล้วก็ฝ่ายดูแลความปลอดภัยภายในงาน
พยายามวิ่งไล่จับกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องนั่นแหละ
โดยมีผู้ชายเสื้อดำคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาล็อกคอแล้วก็ทุ่มลงกับพื้น
ซึ่งในช่วงจังหวะนั้นก็มีคนตะโกนไปบอกอ้าวตำรวจรังแก่ประชาชน
ครับแต่อย่างนี้ละกันเท่าที่ดูจากในภาพเนี่ย
ผมว่าก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ
เขาก็พยายามที่จะควบคุมงานนี้ให้สถานการณ์มันสงบลง
จริงค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เห็นวุ่นวายแบบนี้นะ
แต่ไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความร้องทุกข์กับคุณตำรวจเลยนะ
ตำรวจก็เลยไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำไง
ใช่ครับสาเหตุที่แท้จริงของการทะเลาะวิวาสครั้งนี้เนี่ย
แต่กลายเป็นว่ามาตีกันแบบนี้คนจัดงานเสียความรู้สึก
ไปเที่ยวงานก็หมดสนุกเลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งงานนี้ทำให้หญิงคนนี้หวาดภาวะค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะบุกเข้ามากลางดึกแถมมีอาวุธมาด้วย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแฟนเก่าแม่
ค่ะ เอาละบัดเนี่ย
ซอยนะจ้าโจรเข้าเฮือนจ้า ไอ้แก้วนะเด็กจ้า

โจรเข้าเฮือนจ้า
ไปไปลูก

ใช่ไหมคะก็คือหมามันเห่าตั้งแต่ห้าทุ่มยันตี

ผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยแบบเอ๊ะมันเห่าอะไร
ตกอกตกใจเลยออกมาดูแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
เขาเห็นนะว่ามีผู้ชายใครสักคนนึงนี่แหละ

พอเธอไปดูที่หลังบ้านโอ้ยตกใจอะเห็นนั่งหลบอยู่เนี่ย
เธอก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนสาวเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ชายคนที่เข้ามาในบ้านเนี่ยไม่ใช่โจรที่ไหนหรอกนะ

แฟนเก่าแม่ที่เลิกรากันไป สามถึงสี่ ปีแล้วอะค่ะ
สาเหตุที่เลิกกันไปก็เพราะว่า
เขาเสพยาแล้วก็ทุบตีทำร้ายร่างกายแม่ไง
แถมยังตามมาราวีแม่ตลอดด้วยนะ
ดึกเนี่ยก็ชอบบุกเข้ามาในบ้านเป็นประจำเลย
เข้ามาก็ไม่ได้ว่าจะมาง้อแม่ด้วยนะ
แต่มักจะเข้ามาทำให้หวาดกลัวนะคุณ
โอ้โหแล้วบางครั้งนะครับเขาก็ขู่เอาชีวิตด้วยนะฮะ
บางทีก็ขู่จะข่มขืนด้วยอุ้ยน่ากลัวมากเลยนะฮะ

เขาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณร้อยเมตร

คนในบ้านของเขาเนี่ยก็ห้ามไม่ได้
เพราะว่าชายคนนี้เขาบอกว่าเมายา
แล้วก็ชอบจะทำร้ายร่างกายคนในบ้านด้วยนะครับ
โหคือคนกันเองคนในบ้านก็ยังห้ามไม่ได้เลย

เรื่องผัวผัวเมียเมียไม่ขอยุ่ง

คนนี้เลยตัดสินใจไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดซะเลย

เผื่อว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมา
บุกเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน

ใช่ครับโหเรื่องนี้อันตรายนะ
ยุคนี้เราต้องติดกล้องวงจรปิดไว้ก็ดีนะ

แต่ว่าถ้าติดไว้ในบ้านเนี่ยแล้วถ่ายก็ไม่เป็นไร

แต่ยังไงหลักฐานชิ้นสำคัญที่คุณตำรวจจะเอาผิดได้ก็วงจรปิดนี่แหละ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเหตุทะเลาะกัน
เรื่องของความรุนแรงเราก็ไม่ได้อยากจะนำเสนอ
แต่ให้ดูเพื่อห้ามปรามกันนะครับ

สุดท้ายก็เป็นเรื่องทะเลาะแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงกันครับ
มึงดึกมามึงดึกมามึงดึกเข้ามาบนหิน
เออมันไทยเบิดแล้วอะมันดึกเข้ามามันดึก
เข้ามา มึงเดี๋ยวเข้ามามึง
แม่ ซอยมาไหนเลย
ให้ดูกันแบบนี้ก็ไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือฝ่ายไหนถูก
แต่อย่างหนึ่งที่ผิดแน่ก็คือผิดทั้งสองฝั่ง
ถ้ามีการใช้ความรุนแรงและทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
อ้าวเนี่ยแบบนี้มันก็เป็นหลักฐานแหละคุณผู้ชมครับ

สุดท้ายก็เกิดเรื่องของความรุนแรงนี่แหละครับ
เหตุมันเกิดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นคนถ่ายคลิปซึ่งเป็นฝั่งเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าเนี่ยโตเถียงกันไปโต้เถียงกันมา
เพราะมีกลุ่มผู้หญิงเนี่ยสามถึงสี่คน
จอดรถเก๋งคันสีขาวขวางขวางทางเข้าประตูหน้าบ้าน
แล้วตะโกนด่ากันด้วยถ้อยคำที่หยาบคายฟังแล้วบาดหู
แล้วก็บีบแต่เสียงดังตรงนั้นเป็นชุมชนนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการทะเลาะกันที่ดังลั่นหมู่บ้านเลยครับ
และนอกจากนี้ในคลิปนี้นะคะ
คู่กรณีทั้งสองเนี่ยมีการท้าทายกันไปท้าทายกันมา
เออแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยจริงนะคะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยก็มีทั้งการ
ด่าทอกันพูดจาโต้เถียงไปมา
ปลาหินใส่กันก็มีนะคว่างท่อนไม้ใส่กันด้วย
ท่ามกลางเสียงห้ามปรามของแม่
แม่นี่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตะโกนบอกอย่าไปปลาหินใส่รถค่ะ
อย่าหาเรื่องเสียเงินให้แม่
แม่ก็ปรามแบบนี้สุดท้ายยังไง
รถเก๋งคันขาวที่จอดอยู่ก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะ

ไอ้ความสะใจแค่เพียงชั่ววูบเนี่ย
มันทำให้เสียกันมาแล้วนักต่อนัก
เสียทรัพย์สินเสียเวลาเสียใจบางทีเสียชีวิตก็มี
ถูกต้องครับเอามาฝากเตือนกันนะ

คุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชครับ

เขาถือพวงมาลัยไว้ตรงรูปปั้น

พวงมาลัยหายไปทุกวันเอ๊ะหายไปไหนไปดูกันหน่อยครับ

คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเอ๊ะทำไมพวงมาลัยถึงหายไปไหนนี่นะฮะ
เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนสติไม่ดีครับ
เขาเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็เดินมาหน้าร้าน
แล้วก็หยิบพวงมาลัยไปแบบนี้นะครับ
เป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองไม่รู้ว่าหยิบไปทำไมเหมือนกันนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ลุงท่านนี้ก็เดินมาหยิบพวงมาลัยดอกรัก
ที่แขวนอยู่มาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าหยิบเพราะอะไรนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายใบพืชกระท่อมออร์แกนิก
ที่เมืองคอนเลขที่ สี่สี่แปด ถนนราชดำเนินตำบลในเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่านะครับนางสาวกัญญานัท
เพ็ญสวัสดิ์อายุสามสิบสามปีเธอคนนี้เลยแหละครับ
เขาบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาระหว่างเปิดร้านขาย

พบว่าพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แขวนอยู่ที่มือของรูปปั้นเท่งนั่นน่ะ
หายไป นี่มันเป็นสัญลักษณ์ของทางร้านนะ เออ

ตอนแรกคิดว่าพวงมาลัยดาวเรืองถูกลมพัดลมเพ
แต่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วรู้เลย
เอา คนนี้แหละเอาไปเฉยเลยคุณชิสา ใช่
แต่ก็ยังรู้สึกเอะใจนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวงมาลัยดอกรักเนี่ยหายไปเช่นกัน ยังไง
แต่หมากอ่าใช่ครับ คือมาขโมยแล้วขโมยอีก
ใช่ อืมนั่นแหละแต่ทีนี้ยังไงอะเห็นว่าเป็นคนไม่สมประกอบใช่ไหม

เอาอย่างนี้ละกันเธอบอกว่าไม่ติดใจเอาความใดหรอก
นี่แต่สงสัยเหมือนกันว่าเอาไปทำไมแล้วอย่างนี้เธอบอกว่าตั้งแต่เปิดขายร้านใบพืชกระท่อมมาเนี่ยนะ
ก็ถวายน้ำแดงหมากภูพวงมาลัยทุกเช้าเธอเชื่อว่านี่รูปปั้นไอ้เท่งมันช่วยให้ขายดี
วันหนึ่งเธอบอกว่าขายได้ สี่พันถึงห้าพัน แต่พอมีคนมาขโมยพวงมาลัยไปแบบนี้เธอกลัว
กลัวจัง เลยว่าเอ๊ะมันจะขายไม่ดี หรือบางทีนะเรื่องของเรื่องนะเอามาดูแบบนี้ใช่ครับก็นั่นสิ
ไปแจ้งความก็ดีเหมือนกันเพราะเราก็ไม่รู้ชายสติไม่ดีวันดีคืนดี
เขามาเอาอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่า เออมาก่อความเสียหายหรือเปล่าเนาะ แต่ดูแล้วน่าจะขายดีอยู่แหละ
เห็นใบท่อมใหญ่อย่างนี้แหมคันปากอยากเคี้ยว
คุณก็ไปกินน้ำอะไรให้มันสดชื่นไปก่อนแล้วกันหรือไม่ก็ไปกินทุเรียนไหม

ทุเรียนกำลังมาราคาแพงด้วยเหมือนกันนะบางพันธุ์รสชาติดีทีเดียว
หนุ่มคนนี้ก็อยากกินทุเรียนแต่ไม่มีเงินแล้วทำวิธีไหนคะไปดูเลย
โอ้โห ไปซะแล้วทุเรียนเนี่ย

ลักษณะท่าทางคือเขาเนี่ยเหมือนทำท่าเหมือนเป็นลูกค้า
อยากจะมาซื้อทุเรียนขอเลือกหน่อยเอาพลิกดู
ถาดนั้นถาดนี้เออผู้ใหญ่ผู้อ้วนก็ว่ากันไป

อาใส่ตะก้าเอาทั้งสองเลยละกัน
ไปไหนอะ ไปเลยค่ะ จ่ายตังค์หรือเปล่าก็ไม่ได้จ่าย
เป็นงงสิคะงานนี้แต่ยังไงก็ตามมีคลิปหลักฐานนี้อยู่แล้วนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดคิดว่าน่าจะตามคนร้ายมาได้ในเร็วนี้นะคะ
โอ้โห จอมโจรขโมยทุเรียน โหดมาก นะ
ดีพ่อค้าไม่เอาเปลือกทุเรียนเครื่องตาม
รู้ตัวหรือเปล่าเหอะตอนนี้เห็นนั่งก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย
อะยังไงก็ตามนะอย่าไปขโมยเขาเลย

ใช่ครับคุณผู้ชมครับโตเกียวไม่พอไหมครับ
มีรถมีเธอ น้องคุณเป็นอะไร?
คุณผู้ชมอยากกินอะไรกรอบไหมครับ
ไปดูเรื่องกรอบดีกว่ากับช่วงนี้ครับในช่วง

สะกิดสะกิดยิ้มแรกครับคุณผู้ชมครับ
พาไปดูลีลาการปั่นจักรยานหนีหมาจะสนุกขนาดไหนไปชมครับ

เดี๋ยว น้องหมานี่เขากวด
เพราะว่าชุดหรือว่ากวดเพราะจักรยานกันแน่ครับงานนี้ โอ้

เนี่ยทิ้งจักรยานแล้วแต่หมายังตามต่อ
หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่ใช่ติดใจเรื่องกลิ่นน่าจะติดใจเรื่องสีนะ ดูสิแดงแรงฤทธิ์บาดตาบาดใจ

เหมือนกับว่าเวลาเราไปที่ไหนก็ตาม

ดิฉันอยู่นิ่งดิฉันก็มองหน้ามันดิฉันก็
ไม่ไม่ไม่ไม่ก็พูดกับมันดี
ใช่คุยกับสุนัขดี คุยกับสุนัขค่ะสื่อสารให้ดีแล้วก็แผ่เมตตาให้มัน โอเค
ในระหว่างที่เรากำลังแผ่เมตตาอยู่นั้นสุนัขก็ทำการแง่มขาไปแล้ว
เป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยนะน้องหมานะ
คุณผู้ชมครับไปดูสกิดยิ้มที่สองครับยังอยู่เรื่องของน้องหมา
น้องหมาตัวนี้ครับขึ้นรถต้องบอกเลยว่าน่ารักจริงเลยครับ
โอ้โหหนูลูกนี่
หนูเป็นหมาหรือเป็นนักกายกรรมเปียงยางล่ะครับเนี่ย
ถึงได้ปีนป่ายขนาดนี้ดูดิฮะ
ท่านั่งเขาก็แปลกๆอยู่นะทำให้เจ้าของเนี่ยถึงกับหลุดขำออกมาเลยคุณผู้ชม
โอ้โหดูดู ดีนะเนี่ยเจ้าของเขาใส่หน้ากากอนามัย โอ้ โหไม่งั้นแล้วก็มีขมคอกันบ้างละ ไม่อย่างนั้นแล้ว ก็
แหมโฟกัสถูกจุดจะนะ อุ้ยทำไมอะทำไมมันต้องนั่งท่านี้ยืนท่านี้ด้วย ก็นั่นน่ะสิ
ไม่มีที่เหยียดแบบว่าคงจะเมื่อยป่ะ ไม่รู้คุณคุณคุณเมื่อยไหมล่ะ
ผมก็เมื่อยเวลาผมเมื่อยผมก็จะต้องเหยียดอย่างนี้แหละ
เหยียดไก่กา น่ารักสุนัขตัวเล็กก็จะประมาณนี้แหละเนอะ
มาดูเรื่องราวสนุกสนานกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งสกิดยิ้มครับคุณผู้ชม
พาไปดูลีลาการทำกับข้าวของแม่ลูกคู่นี้บอกเลยว่าโอ้โห มันสุดยอด
โอ้โหเป็นไงล่ะคุณผู้ชมนี่มิติใหม่แห่งการทำกับข้าวเลยนะครับแบบสับครับ

เอามีดมาสับผักกาดตามจังหวะเพลงนี่แหละครับ
คุณลูกเขาก็หมุนคอเป็นลูกคางไปเฮลิคอปเตอร์เลย

วันนี้เนี่ยจะได้กินไหมล่ะครับข้าวเนี่ยครับ
นั่นสิจูด้งว่าจะได้กินตอนไหนเนี่ย

นึกว่าอะไรขาวอยู่บนกับข้าว
ไม่ใช่แล้วมันคือขี้รังแคว้าย

ขำอำขำดูแล้วเนี่ยเขาก็ทำเป็นคอนเทนต์

ในโซเชียลให้ได้ลอยยิ้มกันนะครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมไม่อยากให้พลาดจริงนะครับ
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับจะลงสนาม
เจอกับทีมชาติบาเรนนะครับในเกมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่อง
เตรียมทีมก่อนที่จะไปลุยการแข่งขันเอเชียนคลับรอบคัดเลือกในเดือนมิถุนายนนี้

ใช่ครับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมดูได้นะครับ
ไทยพบบาเรนเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
หรือใครจะเดินทางไปข้างนอกเปิดดูผ่านทางออนไลน์
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้า

คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้อยากจะพาไปดูงานมงคล

งานแต่งที่ใดไอ้ตัวเราไปได้แค่แขกรับเชิญ

แต่อยากจะให้ดูความคื้นเครงของงานนี้แม่เจ้าสาวโอ้โหเรียกได้ว่าคงจะดีใจมาก
เต้นลืมโล่งไปเลยครับ
พี่แม่
เออ
คุณแม่

แม่ แม่รับขันหมากก่อนแม่
แม่เต้นอะขบวนขันหมากเขามาถึงแล้วแม่
น่ารักนะคุณแม่เต้นรอเหรอรอขบวนขันหมากเหรอ

ผมไม่แน่ใจเดินมาเต้นนี่คือเต้นกับเจ้าสาวหรือเปล่า

ไม่แน่ใจสงสัยจะเป็นพิธีกรน่าจะเป็นพิธีกรแหละ
ที่กำลังรอรับขันหมาก

แหมเหมือนกับว่ารอเจ้าบ่าวนานเหลือเกิน
แต่เขาถือประตูเงินประตูทองนะ
ก็อาจจะเป็นเป็นเพื่อนเจ้าสาวที่เขารอกั้นประตูเงินประตูทองงานมง
คุณแม่ก็เลยมาขอเต้นด้วยรอนานแล้วเจ้าบ่าวไม่มาสักที

ช่วงนี้ต้องเพลงนี้เลยฮะวอเอเอครับ Are you ready วอวอเอเอเอเอคุณชนะโดนหวยแหลกเฮ้ยไม่ใช่ ยังไม่ถึงวัน
พรุ่งนี้ จูด้ง เขากินใบกระท่อมมาก่อนใช่ไหม
ก่อนที่จะเข้ารายการเป็นอย่างนั้นใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเข้าใจแล้ว วันนี้หมดเวลาซะแล้วค่ะ

ลากันไปนะครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ